คุณผู้ชมคะเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องติดตามจริงค่ะ
หน้าจอไทยรัฐนิวส์โชว์ของเราก็เลยมีรายละเอียด
บอกให้ที่มุมจอแบบนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ
จะเห็นตัวเลขทั้งหมดว่ายอดผู้ป่วยสะสม

รักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้วกี่คน

แต่ว่าณวันนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
เพิ่มขึ้นอีกสี่คน
แล้วก็น่าสนใจมากคือสี่คนนี้ค่ะ
ปรากฏว่าติดเชื้อในระยะเวลาสิบสี่วัน
นั่นหมายความว่าที่เจ้าหน้าที่บอกค่ะ
ว่าถ้าคุณกลับมาจากประเทศเสี่ยงและต้องกักตัว สิบสี่ วัน

โดยเฉพาะผีน้อยคนไทยที่ไปทำงานที่เกาหลีใต้อย่างผิดกฎหมาย
และมีความประสงค์อยากจะเดินทางกลับมาประเทศไทย

กำลังจะทยอยกลับมาอีกเยอะเลย
ลงทะเบียนไว้หลายพันคนเนี่ยค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เขาบอกแล้วว่าคือมาตรการจะเป็นแบบนี้นะคะ
สำหรับคนที่เดินทางมาจากสองเมืองที่เป็นเมืองแพร่เชื้อ
เมืองแทกูกับเมืองขยองสัง
คุณมาตรวจวัดอุณหภูมิ
มีไข้หรือไม่มีไข้ก็ตามเจ้าหน้าที่กักตัวเลยนะคะ

คือจะกักตัวเอาไว้ในพื้นที่ที่ทางเจ้าหน้าที่รัฐเขาจัดไว้ให้
แต่ถ้ามาจากเมืองอื่นก็จะเหมือนกับนักท่องเที่ยว
หรือคนไทยที่มาจากเมืองเสี่ยงประเทศเสี่ยง
ก็คือจะวัดอุณหภูมิมีไข้กักตัวส่งโรงพยาบาล
ไม่มีไข้ก็กลับไปกักตัวที่บ้าน
หรือว่าที่ที่พักของตัวเองสิบสี่วัน
แต่ปัญหาคือคนที่กลับมาก่อนหน้านี้
ก่อนที่จะมีมาตรการแบบนี้ออกมา
ผีน้อยบางคนเขาไม่กักตัวคุณภาคภูมิ
คือแล้วส่วนใหญ่เหตุผลก็คือ

นี่ไงก็ไปตรวจมาแล้วไงไม่มีไข้ไง

แล้วโพสต์ภาพด้วยไงโพสต์ภาพไป นู่นไปนี่
ไปกินข้าว แบบนี้ค่ะ
คือตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกเลยนะคะ
ว่าคนที่กลับมาก่อนที่จะมีมาตรการนี้

มีบทลงโทษตามกฎหมายด้วยนะ
คือตอนนี้ค่ะมีหลายรายที่นอกจากจะไม่สำนึกที่จะ
รู้ว่าเออมันมีนี่ไปกินหมูกระทะใช่ไหม หมายถึงว่าคือสำนึกถึงความรับผิดชอบต่อสังคมอะมันต้องมีไง คุณไม่กักตัวสิบสี่วันคุณยังโพสต์อีกต่างหากไง
ที่เชียงรายมีผู้หญิงคนนึงกลับมาจากเกาหลีใต้
พาครอบครัวไปกินหมูกระทะร้านดังเลยค่ะ

โอ้โหทีนี้เจ้าของร้านเอ่ยคนที่ไปกินที่ร้านเดียวกันเอ่ย
โอ้โหเขาตกใจนะคะคือร้านเองเนี่ยพอรู้เรื่องอะ
เขาก็ต้องทำความสะอาดกันยกใหญ่ มันมีค่าใช้จ่ายนะคะ ครับ
สิ่งต่างต่างเหล่านี้นี่ค่ะแต่ว่าสำหรับผู้หญิงที่เชียงรายเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าเขาตามเจอแล้วนะคะ
เขาไปคุยด้วยแล้วนะคะยอมแล้วเพิ่งจะยอม
จะยอมกักตัวอยู่บ้านสิบสี่วันแต่ก่อนหน้านี้
ไม่รู้ไปแพร่เชื้อเอาไว้หรือไม่แพร่เชื้อก็ไม่รู้

แต่คือความเสี่ยงไงคะครับแล้วร้านเขาต้องเนี่ยโอ้โหดูสิ

ค่ะส่วนอีกรายนึงค่ะกลับมาจากเกาหลีใต้เหมือนกัน
ก็โพสต์เฟซบุ๊กไปเช็คอินตามสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่

ไปร้านหมาล่าแถวถนนห้วยแก้ว เขาก็ต้องปิดร้าน
ทำความสะอาดฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ
ทางร้านเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอีกเนี่ยต้องมาเดือดร้อนร้านเขาอีก
แล้วพอคนรู้ว่าคุณไปกินร้านไหนเนี่ยนะคนไม่กล้าไปกินต่อ

คือไอ้คำว่าผ่านฉลุยเนี่ยคือคุณผ่านด่านไม่มีไข้ณขณะนั้นใช่ไหม
แต่ระยะฟักตัวมันเนี่ยต้องอย่างน้อยสิบสี่วันใช่ไหม
ซึ่งคุณต้องไปกากตัวที่บ้านแต่คุณมาบอกผ่านฉลุยคือคุณจะไปไหนก็ได้

ผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าไกรสอนกองฉลาด
ได้มีการเรียกตัวผู้หญิงคนนึงนะคะเพิ่งกลับมาจากเกาหลีใต้
แต่ไม่ยอมกักตัวค่ะไม่ยอมกักตัวสิบสี่วัน
ก็เหมือนกันเหมือนอีกสองลายที่เล่าไปเนี่ย
ก็ไปนู่นไปนี่ตามสถานที่ต่างเนี่ยนะคะ
สุรินทร์เมื่อช่วงบ่ายนำตัวไปกักตัว
ที่โรงพยาบาลค่ายวีรวัตโยธินมธบยี่สิบห้านะคะ

ก็อยู่ในความดูแลของคุณหมอค่ะ

แต่ระยะสิบสี่วันเนี่ย
เป็นระยะที่สำคัญระยะของการปรากฏเชื้อ

มีความผิดนะคะมีความผิดตามกฎหมายนะคะในแพ
สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าจะยกระดับควบคุมคนกลุ่มนี้

ตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่

จะส่งมีพนักงานของกรมควบคุมโรคเนี่ยค่ะ

ถ้าฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมายนะคะ
ต้องย้ำนะครับว่าเป็นสำนึกความรับผิดชอบนะครับ
ของคนเหล่านั้นที่มีต่อสังคมนะครับ

ก็เป็นความรับผิดชอบของสังคมโดยรวม

ที่จะไม่ไปรังเกียจ

ที่จะต้องออกนอกบ้านเนี่ย นะครับ จะต้องประสาน นะครับ แจ้งหรือไม่ก็รายงานนะครับ ตัวเจ้าพนักงาน
คือทีมข่าวของไทยรัฐเนี่ยได้มีการไปคุยกับ
จริงแล้วตามพรบควบคุมโรคติดต่อเนี่ย
และถ้าไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่
สามารถปรับได้นะคะปรับคนไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่
แล้วผู้ที่ได้รับความเสียหายคล้ายกับร้านอาหารต่าง
ที่คนที่กลับมาจากประเทศเสี่ยงแล้วไม่ยอมกักตัวไปกินไปอะไร

ร้านเขาคนไม่กล้าไปกินแล้วจะเจ๊งหรือเปล่าไม่รู้
ร้านต่างเหล่านี้ไปเรียกค่าเสียหายได้ด้วยนะคะ
ต้องฟ้องเอาเลยฮะ ครับ ฟ้องได้นะคะ

พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่ม สี่ ราย
เดินทางมาจากอิตาลีและอีรานค่ะ

คนไทยคนแรกอายุสี่สิบสองมีประวัติเดินทางกลับจากอิตาลี
เข้าประเทศไทยเมื่อวันที่สองมีนาคม
ตอนนี้ส่งรักษาที่โรงพยาบาลชนบุรีค่ะ
คนไทยอีกคนนึงอายุยี่สิบค่ะ
เป็นนักศึกษาเดินทางมาจากอีราน
เข้ามาประเทศไทย ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

รายที่สามเป็นชาวอิตาลีอายุยี่สิบเก้าปี

ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลในชนบุรี
ส่วนรายที่สี่เนี่ยนะคะเป็นชาวจีนอายุยี่สิบสองปี
เป็นนักศึกษาเดินทางมาจากอีราน
ต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิเมื่อหนึ่งมีนาคมนะคะ
เจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ
ตรวจพบว่ามีอาการคือมีไข้ไอมีน้ำมูก
ระหว่างการต่อเครื่องก็ส่งตัวไปสถาบันบำราชนราดูลเลย
ทำให้ตอนนี้ในประเทศไทยมีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ราย
รักษาหายแล้ว สามสิบเอ็ด ราย
อยู่ระหว่างการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สิบห้า ราย

ดังนั้นนะตอนนี้กรมควบคุมโรคบอกว่า
ถ้าใครรู้ว่ามีคนกลับมาจากประเทศเสี่ยง
แล้วไม่กักตัวเองสิบสี่วัน
ให้แจ้งกรมควบคุมโรคได้เลยนะคะ
หมายเลขหนึ่งสี่สองสองและเจ้าหน้าที่ของกรมควบคุมโรคจะตามไปเลยค่ะ
อย่างวันนี้ที่พบก็เป็นพื้นที่เสี่ยงทั้งอิตาลีกับอิราณ

ส่วนเกาหลีใต้เนี่ยคือประเทศที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า
ที่มีคนไทยแจ้งความประสงค์จะเดินทางกลับไทยเยอะที่สุดในขณะนี้
กำลังทยอยเข้ามาล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
มีรายงานว่านางสาวพินยุดาแจ่มจันสีเอกราชทูตที่ปรึกษา
ฝ่ายแรงงานประจำกรุงโซของเกาหลีใต้นะครับ

รายงานเหตุการณ์สถานการณ์ด้านแรงงาน
ของแรงงานไทยที่เกาหลีระบุว่าได้รับข้อมูลมาจาก
ศูนย์กลางของทางเกาหลีเลยนะฮะเป็นเซ็นเตอร์ของเขาเลย
วันที่ห้ามีนาคมสองห้าหกสามคือวันนี้เวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
แจ้งว่าพบหญิงไทยอายุยี่สิบเจ็ดปีติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เป็นผู้ที่พักอาศัยอยู่ในเขตคิมซอนที่จังหวัดขยองสังเหนือ
พื้นที่ติดเมืองแทกูนี่พื้นที่เสี่ยงทั้งสองที่เลยใช่ค่ะนะ
โดยฝ่ายแรงงานได้ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นของหญิงไทยคนนี้แล้ว
พบว่าไม่มีวีซ่าเข้าไปทำงานนะฮะก็คือผีน้อย
ลอบไปทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงซักผ้า
ในเขตคิมซอนจังหวัดขยองสังเหนือ
แล้วมีอาการตั้งแต่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกสาม
เข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลเมื่อยี่สิบเก้ากุมภาหกสาม
และได้รับแจ้งผลตรวจว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าในเวลาต่อมา
หญิงคนนี้พักอาศัยอยู่ที่บ้านพัก
ในโรงซักผ้ากับสามี

เพราะว่าแม้จะเป็นชาวต่างชาติ
แม้จะอยู่ในเมืองแบบผิดกฎหมายมาลักลอบทำงาน
แต่ว่านโยบายของทางรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ย
เขารักษาให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
แต่ว่าอันนี้แจ้งให้ทราบว่า
มันไม่ใช่เรื่องเล่นสำหรับท่านที่เดินทางมาจากเกาหลีใต้
ถูกต้องแต่ด้วยความที่ทางการเกาหลีใต้เขาบอกว่า
คือช่วงนี้คนติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่บ้านเขาเยอะมากหลายพันคน
คนที่ไปทำงานโดยผิดกฎหมายที่ประเทศเขา

ก็เลยกลับกันเยอะไงฮะอยากจะกลับกันเยอะ

แต่ตอนนี้ลงทะเบียนจะขอกลับเนี่ยประมาณห้าพันกว่า ค่ะ